ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ตั้งใจค่ะตั้งใจนำมาเตือนท่านเลยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระมัดระวังฟังข่าวแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ
พฤติกรรมคล้ายเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชม
หลอกออนไลน์นะพฤติกรรมคือมาลงทุนกับฉันมาลงทุนกับฉัน
เดี๋ยวจะมีผลตอบแทนดีกำไรงาม
สุดท้ายคนที่เขาอยากได้อยากมีเงินเนี่ยเขาก็เอาเงินไปลงทุน

หลอกให้อยากแล้วจากไปอะนั่นแหละค่ะนะฮะ
สุดท้ายแล้วสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีกลุ่มผู้เสียหายกว่ายี่สิบคนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหอบเอกสารหลักฐานแบบนี้
รวมตัวกันไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยคือมันเกิดขึ้นหลายจังหวัดนะ
แต่ที่ภาพที่เห็นเนี่ยอยู่ที่โรงพักเมืองโคราชค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคือผู้เสียหายตั้งใจจะให้ตำรวจ
ดำเนินคดีกับแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้
หลอกให้ร่วมลงทุนออนไลน์แล้วก็เชิดค่ะ

ผู้เสียหายจำนวนมาก
กระจายหลายจังหวัดตั้งแต่เหนือจรดใต้
เหนือเนี่ยก็เชียงใหม่กรุงเทพภูเก็ต
พังงาชนบุรีนครราชศรีมานครศรีธรรมราช
มาหมดเลย ค่ะ ทุกทิศทั่วไทยเลยนะคะ ทุกทิศเลย นะ

จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้นะคะ
มูลค่าความเสียหายรวมทั่วประเทศเลยนะ
เกือบร้อยล้านบาทไม่น้อยนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะผู้เสียหายยังคงทยอยเดินทาง
ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ต่างอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณพิสารเจ้าค้างพลูอายุสามสิบสามปี

ลองฟังไปช้าชัดถึงพฤติกรรมของกลุ่มนี้นะคะ
คุณพิสารบอกว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แก๊งนี้แก๊งมิจฉาชีพมันทักมาชวนทางไลน์

เนี่ยค่ะคุณพิสารเล่าต่อบอกว่าคืออย่างนี้ผมเนี่ย
ไปเปิดดูเว็บไซต์ก็อยากลงทุนไง
ไปเปิดดูเว็บไซต์แล้วไปเจอเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า
แล้วเว็บไซต์เนี่ยมันอ้างบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มการลงทุน
โปรโมทโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหาร

นี่แหละค่ะที่ปรากฏอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วหลอกให้ร่วมลงทุน
ผู้ลงทุนถามว่ามีหน้าที่อะไรนอกจากจะเอาเงินไปลงทุนแล้ว
ผู้ลงทุนจะต้องทำหน้าที่กดเพิ่มยอดวิว
หรือเพิ่มยอดคนดูเพียงวันละห้าวิวเหรอ
เพียงวันละห้าวิวเท่านี้ก็จะได้ผลตอบแทน
ตามแต่ละเวล เลเวล อ่าฮะ

พี่ต้นก็จะได้ผลตอบแทนอีกแบบหนึ่ง ระดับนี้
พี่เบิร์ตก็จะได้อีกแบบหนึ่งถ้าไปลงเวล สอง แล้วแต่ ถ้าสูงขึ้น

ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เก้า ระดับหรือ เก้า เลเวลด้วยกัน
แต่เปิดให้ลงทุนหกระดับ
อ้างว่าอีกสามระดับยังต้องรอแพลตฟอร์มในอนาคต
ค่าสมัครและค่าตอบแทนก็จะแตกต่างกันไปแต่ละระดับ
อย่างระดับหนึ่งลงทุนแปดร้อยบาท
ได้ผลตอบแทนวันละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท

ได้ผลตอบแทนวันละ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท

ลงทุน หกหมื่นหกพัน จะได้ผลตอบแทนวันละ สี่พันสามร้อย บาท
เอาไหมล่ะ ดีนะ ผลตอบแทนดีนะ ถ้าคิดเป็นเฉลี่ยคืนเนี่ย
ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ต่อ วัน เออ หกเปอร์เซ็นต์ต่อวัน คือบางพื้นที่เนี่ยกองทุนหรือว่าหุ้นเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เขาได้ต่อปีนะ นี่ไง ทำตาลุกวาวเลย

ลักษณะพฤติกรรมคล้ายแชร์ลูกโซ่เล่าต่อนี่นี่เห็นไหมคะ
ปรากฏหน้าจอเลยผู้ลงทุนนอกจากจะได้รับจากเงินลงทุนไปแล้วนะ
ก็คือทำหน้าที่กดยอดวิวเพิ่มคนดูไปแล้ว
ผู้ลงทุนจะมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งด้วย
จากการแนะนำทีมออกอีกสามระดับ
โดยแม่ทีมระดับที่หนึ่งจะได้รับรายได้
จากกรณีที่คุณไปแนะนำใครก็ตามเข้ามา
ระดับสองจะได้หกเปอร์เซ็นต์ระดับสามจะได้สามเปอร์เซ็นต์นะ
คุณพิสารยังบอกอีกนะคะว่าตัวเองหลงเชื่อ
หนึ่ง เพราะสมัครง่ายไม่ยุ่งยากกำไรงาม
ก็เลยลงทุนเวลหกเลย
ระดับหกนะเงินลงทุนเริ่มต้น หกหมื่นหกพัน บาท
ยังมีคนที่หลงเชื่อสมัครกันจำนวนมากนะคะ

ชักชวนเพื่อนฝูงมาร่วมลงทุนด้วยนะคะ
ผู้ดูแลแพลตฟอร์มอ้างบอกว่าจะเริ่มจ่ายผลตอบแทน
ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีของนักลงทุนหนึ่งมิถุนายน
เข้าไหมไม่มียอดเด้งมาเลยค่ะ
ไม่เข้านะคะไอ้บอกว่าเงินลงทุนเงินกำไรเนี่ยจะได้หนึ่งมิถุนายนไม่มีนะคะ
ปรากฏว่าทุกคนไม่มีใครได้รับเงินค่าตอบแทนเลยนะ
ยังไม่หมดมันหลอกซ้ำหลอกซ้อนนะกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้
ยังหลอกให้โอนเงินสำรองจ่ายภาษีให้ทางแพลตฟอร์มอีกด้วย
เงินสำรองจ่ายภาษีเงินอะไร
คือหลักการของคนที่มีรายได้เนี่ยถ้าท่านไม่มีรายได้
ไม่ต้องจ่ายภาษีแต่ถ้าท่านมีรายได้ท่านต้องจ่ายภาษี
ท่านยังไม่ได้มีรายได้ท่านจะไปจ่ายภาษีอะไร

สุดท้ายแล้วแม่ทีมใหญ่ที่ใช้ไอดีไลน์ชื่อว่าแชมป์หนึ่งเก้า

เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนมั่นใจว่าถูกหลอกแน่นอนนะคะ
ตัดสินใจรวมตัวไปแจ้งความกับตำรวจเมื่อสักครู่

ที่น้องปุ้ยเล่ามานะคุณผู้ชมครับ

เพียงแต่เอาเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ย

ลงทุนท่องเที่ยวผมชอบข้อความของพี่คนนี้จริง

ผมเพิ่มให้นะเศรษฐกิจและโควิดแบบนี้
จงกำเงินของท่านไว้ให้แน่น

อย่าเพิ่งลงทุนเลย เอออย่าผีผาม อย่าผีผาม ใจแข็งหน่อย

ไม่แล้วคือชัดเจนเลยว่าเศรษฐกิจแบบนี้ภาคการท่องเที่ยวก็แย่นะคะ
ล่าสุดนี่พัฒนาคารขอช่วยพิษโควิด

แต่ขอมาหลายรอบแล้วนะ ลุงตู่ยังใจยังไม่ใจอ่อน อ่า ค่ะ อ่า
ใจอ่อนนิดเดียวนิดเดียวก็คือให้นั่งได้ถึงสามทุ่ม